มากันที่ข่าวของนักร้องหนุ่มแกงส้มธนทัศน์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาออกมาชี้แจงถึงประเด็นที่มีคนตาดีเห็นว่าหนุ่มแกงส้ม
ควงน้องเพลงชนธิดาไปเที่ยวที่ประเทศญี่ปุ่น
แต่งานนี้แกงส้มออกมายืนยันแล้วว่าความสัมพันธ์ของเขากับน้องเพลงนั้นเป็นแค่เพื่อนกันเท่านั้นค่ะ
ออกมาชี้แจงให้รู้ชัดกันไปเลยนะคะสำหรับนักร้องหนุ่มแกงส้มธนทัศน์
กรณีที่มีคนตาดีเห็นเจ้าตัวควงเพลงชนธิดาทายาทของดีว่ารุ่นใหญ่ตู่นันทิดา ไปเที่ยวแดนปลาดิบ
ซึ่งนักร้องหนุ่มออกมาปฏิเสธแบบงงว่าตนไม่ได้ไปประเทศญี่ปุ่นมาเลย
และเป็นไปไม่ได้ที่จะไปเที่ยวกับเพลงอย่างที่ใครเข้าใจ
ยังบอกถึงความสัมพันธ์ของเขากับฝ่ายหญิงว่าเป็นเพียงเพื่อนกัน
แกงส้มยังย้ำชัดว่าเจ้าตัวมีสาวที่อยู่ในใจแล้ว
เห็นผมอยู่กับใครผมว่าไม่น่าใช่แล้วล่ะแล้วก็ถ้าเกิดไปดึงเข้ามาเกี่ยวเนี่ยครับผมอาจจะโดนพ่อแม่เขาได้นะครับผม ยังไงผมก็ รบรบรบกวนด้วยนะครับผมนะฮะก็แล้วก็จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกผมมีคนคุยอยู่แล้ว
แล้วก็เดี๋ยวมันจะเดี๋ยวผมจะซวยด้วยนะครับ

แล้วก็จริงแล้วคือเอาจริงเราก็ยังเจอกันปกติ

ผมเคยบอกแล้วว่า

ถ้าเกิดเห็นก็มาบอกก็มาเห็นก็มาถาม